หรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์ในส่วนของทีมชาติที่ดีที่สุดนะครับ
โดยเกมแรกนั้นเราเดินทางไปฝึกซ้อมล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับ สองถึงสาม วัน

แล้วก็ต้องแยกซ้อมแต่สุดท้ายครับวันนี้
เจ้าตัวก็สามารถซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้
อนุญาตนะครับให้บันทึกภาพการฝึกซ้อมได้สิบห้านาที
ตามกฎนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ลงซ้อมเต็มรูปแบบ
ก็มีการพูดหลังจากจบการฝึกซ้อม

สนามแข่งขันในวันพรุ่งนี้ถือว่าใช้ได้

ก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ

คือเก็บจะชนะเพื่อชิงความได้เปรียบ
ก่อนกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ

สนามใหม่เป็นสนามใหม่ค่อนข้างสวยงาม
แล้วก็ย่าก็ อยู่ในสภาพที่โอเคนะครับ
แต่เพียงว่าพื้นอาจจะแข็งนิดนึงนะครับแต่

ทั้งสองทีมมันเล่นได้อยู่แล้วไม่ได้
ฉะนั้นก็อยากเชิญชวนให้
แฟนบอลชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญนะเราต้องการสามแต้ม กลับเมืองไทยฉะนั้นพรุ่งนี้น่าจะเดินเกมได้สนุกแล้วก็ พวกเราจะเต็มที่นะครับ
คู่นี้ถือว่าได้รับความสนใจจากแฟนๆนะครับในอินโดนีเซียเป็นอย่างมากนะครับ
มีรายงานว่าแฟนบอลอินโดจำนวนมากเลยนะครับแห่กันไปจองบัตรเข้าชมเกมระหว่างไทยนะครับ
กับอินโดวันพรุ่งนี้หลังจากเปลี่ยนมาใช้สนามประกันซารีที่จุได้เพียง สามหมื่น คน
แทนที่ของเสนายันที่จุได้ แปดหมื่น คน ก็เกือบจะเกิดเหตุการณ์จลาจลเหมือนกันนะครับ
จำหน่ายตัวแบ่งเป็นขายทางออนไลน์ หนึ่งหมื่นสามพัน ใบ
แล้วก็ให้ต่อแถวซื้อหน้าสนาม หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบ
ที่เห็นเนี่ยนะครับในภาพ แฟนบอลก็น่าจะล้นกว่าตัวที่มีอยู่นะครับ
ซึ่งตัวหมดเร็วมากแฟนบอลไม่ได้ตัวก็ไม่พอใจนะครับ
อย่างที่เห็นกันในภาพสุดท้ายครับไม่มีอะไรบานปลายนะครับ
ต้องเสียเลือดเสียเนื้อครับใครไม่มีบัตรก็ไปติดขอบสนามได้
หรือว่าเปิดหน้าจอทีวีนะครับทั้งที่ไทยและอินโดครับ
โปรแกรมย้ำอีกครั้งนะครับแข่งขันวันพรุ่งนี้เวลาหนึ่งทุ่มครับ
จากนั้นผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรก็ตามครับกลับมาเล่นนัดชี้ชะตาดีกาเลยนะครับ
ไทยเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับเจอกับอินโดอีกครั้งวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้ครับ